หนึ่ง เออ หอยเถื่อนอย่านะ

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
โอ้โหมันระทึกซะยิ่งกว่าระทึกดูเรื่องหลังเรา
ล่าระทึกเรือคราดหอย
ซิ่งฝ่าน้ำหนีความผิด
ไปดูหน่อยว่ามันระทึกขนาดไหนค่ะ

โอ้โหนี่เออ
ชอบเวลาไอ้ดอมมันตั้งชื่อพวกปฏิบัติการพวกนี้

เรือคาดหอยไล่ล่าพูดไปเลยอย่างนี้

เขาบอกว่านี่เกิดขึ้นที่กลางทะเลปากพนังนะคะ
ค่ำเมื่อวานนี้โอ้ยอย่างที่บอกเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันปราบปรามประมงทะเลปากพนังเขาไล่ล่าเรือคลาดหอยเถื่อนค่ะ
แล้วก็มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานตลอด
สังเกตไหมผู้ชายสองคนที่อยู่บนเรือมันหลบหน้าตลอดเลย
ไม่ยอมหันมาหาเจ้าหน้าที่แล้วเหมือนรู้มุมกล้อง
เพราะพยายามไม่ให้กล้องเนี่ยบันทึกภาพจับหน้าเขาไว้ได้
แล้วระหว่างที่แล่นเรือหนีทำลายหลักฐานนะจ๊ะ
แต่เขาส่องไฟเขาเห็นไงว่าทำอะไร
ผู้ชายสองคนนี้ตัดเชือกโยนตระแกงคลาดหอยค่ะลงเนี่ยลงไปในทะเลจะทิ้งไง
เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ผิดกฎหมายไม่ให้เจ้าหน้าที่ยึดได้
แต่พฤติกรรมทั้งหมดเจ้าที่บอกบันทึกไว้หมดแล้วไม่รอดหรอก
มันก็กลายเป็นหลักฐานแล้วนะคะเพราะว่ามีกล้องบันทึกภาพไว้ตลอดเลย ครับ
สุดท้ายสกัดและหยุดเรือลำนี้ไว้ได้นะคะ
จับกลุ่มผู้ชายสองคนดำเนินคดีในข้อหาอะไร
ลักลอบทำประมงพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาต
และแน่นอนว่าไอ้เครื่องมือคลาดหอยเนี่ยมันก็ถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะ
คุณผู้ชมเรือแบบนี้เรื่องเล็กคนพื้นที่เขารู้กันดี
เรียงกันเป็นร้อยหลังนั่นน่ะ
มีนะ อืมมันก็มี นะฮะ เยี่ยม
ไม่รู้มีใครเห็นหรือเปล่าเท่านั้นแหละเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง